ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะก็ยังคงเกาะติดคดีฆ่ายกครัว
ที่จังหวัดกระบีอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ไปตรวจสอบพบว่า
การทำนิติกรรมอำพรางเรื่องของการฝากขายที่ดินเนี่ยบังฟัสไม่ได้ทำกับผู้ใหญ่บัตรเพียงรายเดียวนะคะ
ปรากฏว่าบังฟัสเนี่ยยังทำกับน้าแท้ของตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน
ด้วยวิธีการลักษณะคล้ายคล้ายกันแหละค่ะขณะที่วันนี้ตำรวจภูธรเมืองกระบี่นะคะ
ก็จะเตรียมสถานที่ซักซ้อมการรับมอบตัวผู้ต้องหาที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้
ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณภูริพัฒน์บุญนินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
รายงานสดมาจากจังหวัดกระบี่เชิญค่ะ
นอกเหนือจากการทำนิติกรรมอำพรางที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของผู้ใหญ่บัตรแล้วนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ยังตรวจสอบพบนะคะว่าตัวของบังฟัสนั้นเคยทำนิติกรรมอำพรางลักษณะนี้กับญาติแท้ๆของตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน
ขณะที่ด้านหลังผมนี้ครับคุณผู้ชมจะเห็นห้องประชุมพิทักษ์กระบี่นะครับ
วันนี้มีการเตรียมสถานที่รวมถึงซักซ้อมแผนที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ครับ
ตำรวจภูทรเมืองกระบีซักซ้อมแผนการรับมอบตัวผู้ต้องหาในคดีฆ่ายกครัวนายวรยุทธ์สังหลัง
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบีหลังพรุ่งนี้ทหารจากกองพันทหารราบที่หนึ่ง
กรมทหารราบที่สิบห้าจะส่งมอบตัวผู้ต้องหาทั้งแปดคนให้กับตำรวจ
โดยตำรวจนั้นเตรียมพื้นที่บริเวณหน้าห้องประชุมพิทักษ์กระบี่เพื่อใช้เป็นสถานที่รับมอบตัว
ซึ่งหลังจากทหารส่งตัวให้กับตำรวจแล้วจะถูกควบคุมตัวเดินเข้าไปภายในห้องประชุม
พร้อมจัดเตรียมโต๊ะต่างโดยแยกเป็นสถานีจำนวนถึงสี่สถานี
คือสถานีลงบันทึกประจำวันเพื่อลงบันทึกประจำวันในการรับตัวผู้ต้องหา
หลังจากนั้นจะถูกนำไปที่สถานีพิมพ์ลายนิ้วมือเพื่อทำการบันทึกประวัติอาชญากร
และไปที่สถานีแพทย์ตรวจร่างกายเพื่อตรวจร่างกายโดยละเอียด
หลังถูกควบคุมตัวไว้กับทหารก่อนจะนำไปสถานีพิสูจน์หลักฐานนะครับ
เพื่อยืนยันวัตถุพยานที่ผู้ต้องหาใช้ในวันก่อเหตุ
ก่อนทั้งหมดนั้นจะถูกนำตัวไปสอบปากคำโดยตำรวจเตรียมห้องสอบปากคำไว้ทั้งหมดแปดห้อง
แต่ละห้องมีพนักงานสอบสวนไม่ต่ำกว่าสามคนเพื่อสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งหมดโดยละเอียด
จากนั้นตำรวจยังจะจำลองเหตุการณ์โดยใช้อาคารของที่ทำการกองกำกับการสืบสวน
ตำรวจภูทรเมืองกะบี่นะครับเพื่อใช้เป็นสถานที่เกิดเหตุ
เพื่อให้ผู้ต้องหาทั้งหมดนั้นจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันดังกล่าวเสมือนจริง
โดยจะไม่นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในที่เกิดเหตุซึ่งตำรวจบอกนะครับว่า
มีหลักฐานที่จะเอาผิดกับตัวผู้ต้องหามากกว่าการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เพราะมีภาพจากกล้องวงจรปิดภายในบ้านที่ตำรวจสามารถเก็บกู้ได้จากระบบบันทึกข้อมูลกล้องวงจรปิด
ที่จะสามารถเป็นหลักฐานเอาผิดได้อย่างแน่นหนา
ซึ่งภายหลังจากการรับมอบตัวเสร็จแล้ว
ตำรวจจะนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดไปฝากขังที่ศาลจังหวัดระนองทันที
หลังทราบว่ามีผู้เสียหายที่ถูกนายสุริฟัฒน์บ้านนบวงสกุล

หลอกขายฝากในลักษณะที่ทำให้ผู้ใหญ่บัตรมี
ซึ่งมีฐานะเป็นน้าแท้ของบังฟัสเอง
ซึ่งเคยนำโฉนดที่ดินเนื้อที่ประมาณสามงานนะครับ
จำนองไว้พร้อมมอบหมายให้ลูกเป็นผู้ดำเนินการแทน
และเมื่อประมาณสามเดือนที่ผ่านมาครับ
หลังพบว่าทางธนาคารแห่งหนึ่งมาถ่ายรูปบ้าน
และบอกว่าและบอกนะครับว่าบ้านหลังนี้ขาดผ่อนมาหลายเดือนแล้ว
จึงรู้ว่าถูกบังฟัฐหลอกเอาทั้งเงินและที่ดินไปทั้งหมดครับ

สำนักงานนิติกรสำนักงานยุติธรรมจังหวัดกระบี
วันนี้ยังลงพื้นที่ตรวจสอบนะครับว่า
มีบุคคลใดเดือดร้อนจากเรื่องนี้
ซึ่งพบนะคะว่ามีมากกว่าสิบราย

ว่าได้นำที่ดินไปขายฝากไว้กับบังฟัส
และไม่ทราบนะครับว่าเป็นการโอนที่ดินให้
ซึ่งเจ้าหน้าที่นั้นรวบรวมเอกสารจากชาวบ้าน
และจะหาแนวทางช่วยเหลืออีกครั้งครับ
คุณผู้ชมครับมีข้อมูลล่าสุดออกมานะครับว่า
ขณะนี้ตำรวจภูทรเมืองกระบี่นั้น
ออกหมายเรียกพันธุ์ตำรวจโทสันทนประยูณรัฐ

ออกมาให้ข้อมูลผ่านสื่อมวลชนนะครับว่า
อาจจะมีผู้ที่บงการสังหารครอบครัวของผู้ใหญ่บัตร
เป็นผู้อยู่เบื้องหลังมากกว่าตัวบังฟัสครับ
ทั้งหมดนี้นะคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากกองบังคับการสืบสวนสอบสวนจังหวัดกระบี่ครับ